คุณหมอคะของบุรีรำเนี่ยจะเริ่มคลายวันที่หนึ่งพฤษภาคมไหมคะ
หรือว่าเริ่มบางส่วนไปก่อนแล้วคะ
ยังครับยังตามประกาศของท่านผู้ว่าการจังหวัดเริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ
ของบุรีรำนี่เปิดกี่สถานที่คะ
หลักเราก็เปิดตลาดนัดถนนคนเดินนะครับ
แล้วก็ เปิดร้านอาหารนะครับทั้งที่เป็นร้านอาหาร และก็แผงลอยนะครับ
แล้วก็ในส่วนที่สามก็คือรถเร่นะครับ
ที่ตามไปขายอาหารหรือว่าอะไรตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
คุณหมอค่ะถ้าสมมุติเราฟังแบบนี้
อย่างตลาดนัดถนนคนเดินแผงลอยเนี่ยนะคะ
เฉพาะของกินหรือว่าได้ทุกได้ทุกของเลยคะ
มีเฉพาะของกินครับเป็นเป็นอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ

ก็ ฝรั่งมังคุดอะไรอย่างนี้นะครับมะละกอผักบุ้งคะน้าอะไรนี้เราอนุญาตให้ขาย
เพราะว่าอันนี้คือรากย่าอย่างแท้จริงเลยครับ
ทีนี้อย่างร้านอาหารนะคะอย่างนี้ถ้าลองดูของกรุงเทพ
เทพเขาก็จะจำกัดไว้ว่าร้านอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นร้านอาหารที่อยู่นอกห้างนะคะ
อย่างของบุรีรำเนี่ยเวลาร้านอาหารเราพูดถึงเนี่ย
พูดถึงร้านอาหารนอกห้างหรือในห้างก็ให้เปิดแล้วคะ
เราเราให้เปิดทั้งหมดครับต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับ
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่เดิมทีเราสั่งปิดเนี่ย
เรามีข้อยกเว้นก็คือเราให้เปิดร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะครับ

ร้านอาหารทุกร้านเราไม่เคยสั่งปิดแต่ว่าเราไม่ให้นั่งนะครับ
แล้วตอนนี้คลายมาตรการเราเราก็จะคลายให้ให้จัดที่นั่งได้
แต่ต้องมีมาตรการที่เรากำหนดไว้มีประมาณสิบสองข้อครับ
คร่าวได้ไหมคะคืออย่างสมมุติดิฉันไปร้านอาหารที่บุรีรำ
ไม่ว่าจะอยู่ในห้างนอกห้างก็แล้วแต่แล้วอยากเข้าไปนั่งกินด้วยนะคะ
ดิฉันต้องมีจำกัดไหมคะคุณหมอว่า จอมขวัญต้องไปได้กับอีกไม่เกินกี่คน

อย่างนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนถ้าคุณจอมขวัญมาที่บุรีรัมย์ มาจากกรุงเทพเลย
คุณจอมขวัญจะเข้าร้านอาหารที่บุรีรัมย์ยังไม่ได้
กำลังจะบอกว่า ไม่ได้ตั้งแต่เข้าจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าคุณจอมขวัญต้อง เราต้องเรียนผมเอ่อก็ต้องเรียนว่า เราบุรีรัมย์เราใช้มาตรการปิดเมืองอยู่นะครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เราเปิดเฉพาะ เปิดบ้านเฉพาะคือให้คนรากหญ้าได้ทำมาค้าขาย
เพราะฉะนั้นคุณจอมขวัญเข้ามาเนี่ยในเขตจังหวัดบุรีรัมย์คุณจอมขวัญต้องกักตัว สิบสี่ วัน
เพราะคุณจอมขวัญจะไม่ได้รับสติ๊กเกอร์
งั้นเอาใหม่อย่างสมมุติจอมจอมขวัญเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะคุณหมอ
ขอถามใหม่จอมขวัญเป็นคนบุรีรำจอมขวัญจะเข้าไปนั่งกินอาหารในร้านอาหารบุรีรัมย์ไปได้ทีหนึ่งกี่คนคะ
อย่างนี้ครับคุณจอมขวัญจะไปกี่คนก็ได้แต่ทุกคนที่ไปทุกคนที่ไปจะต้องมีบัตรประชาชนที่มีสติ๊กเกอร์
แปลว่าคุณจอมขวัญต้องผ่านการสกรีนในระดับหนึ่งแล้ว ที่ว่ามีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีสัญญาณของการเจ็บป่วย หรือการติดเชื้อ
นะครับไม่ไอไม่คอไม่มีไข้คุณจอมขวัญก็จะเข้าไปได้แต่อันนี้ครับ ในสิบสองข้อของร้านอาหารเนี่ยมันจะมีการจัดลักษณะ
เรียกว่าจัดเก้าอี้จัดโต๊ะต่างเนี่ยต้องให้ห่างกันสองเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจอมขวัญเข้าไปแล้วไป ที่นั่งไม่พอเนี่ยจอมขวัญก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
คราวนี้โต๊ะเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษจากที่เคยที่เคยเราเคยทานอาหารอยู่กัน
ส่วนใหญ่ถ้าไปหลายคนคุณจอมขวัญคงนึกออกนะฮะ

และระยะห่างของคนที่จะนั่ง

เพราะฉะนั้นถ้าโต๊ะเล็กเนี่ยท่านท่านนั่งได้สองคน

ในตรงกลางของโต๊ะเนี่ยนะฮะที่จะนั่งทานอาหาร
จะมีฉากกั้นฉากกั้นระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สองครับ
หรือเวลาคุณจอมขวัญนั่งลงไปแล้วเนี่ย
จะต้องเหนือหมายความว่าผากต้องสูงกว่าศีรษะคุณจอมขวัญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นโต๊ะใหญ่
คุณจำขวัญอาจจะได้นั่งได้สี่คน
แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร
แล้วมีฉากกั้นเป็นกากบาทอยู่ตรงกลาง
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าท่านก็คุยกับใครไม่ได้
คุยได้ยินแต่เสียงอาจจะมองหน้ากันได้นิดหน่อย
เพราะว่ามีฉากนั้นอาจจะทำเป็นพลาสติกใสอยู่ตรงกลาง
จะมองหน้ากันบ้างแต่ว่าการพูดคุยจะไม่มีการกระเด็น
น้ำลายกระเด็นใส่กันนะครับ

กำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปถึงประเด็นอื่นแล้วค่ะ
คือฟังแค่นี้คือซื้อกลับบ้านเหมือนเดิมดีกว่าไหมคะ

ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงร้านอาหารอย่างเดียว
ประเด็นคือตลาดนัดถนนคนเดิน

เราต้องเรียนว่า
ต้องเรียนว่าบุรีรำเนี่ย

ร้านอาหารเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการสัมภาษณ์กันเนี่ย

นึกออกไหมฮะ สินค้าผลิตออกมาแล้วไม่รู้จะไปวางขายที่ไหน
ตลาดนัดก็ไม่ได้ให้ขายถูกสั่งปิด

เราจึงเปิดให้คนกลุ่มนี้มามีตลาดนัด
สามารถเปิดให้มาขายให้กับพี่น้องประชาชนในคนบุรีรำด้วยกัน
นะครับเพื่อให้ทำมาค้าขายได้ในในสภาวะเศรษฐกิจ
ซึ่งมันสร้างความลำบากไปทั่วโลกขนาดนี้
เราจึงพอจะแง้มบ้างแง้มบ้างให้คนกลุ่มนี้ได้มีโอกาส
ได้สร้างเศรษฐฐานะของตัวเองขึ้นมาบ้างครับ
คือต้องการจะผ่อนปลนให้กับคนขายในลักษณะอื่นได้ขายเพิ่มมากขึ้นมาก
คือถ้าเรียนฟังอย่างนี้นะคะคือว่าจริงอำนวยความสะดวกให้คนหาเงินมากกว่า
ที่จะอำนวยความสะดวกให้แบบเหมือนกับการความคึกคักจะกลับมาอีกครั้ง
แง่ของคนจับจ่ายไม่ใช่แต่ว่าคือคนจับจ่ายเขามีวิธีของเขาอยู่แล้ว
เขาจะสั่งอันไหนมาบ้านเขาเขามีเขามีทางเลือกอยู่ที่มือถือเขาใช่ไหมคะ
แต่คนขายไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมที่จะส่งโดยรับออเดอร์จากมือถืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับประเด็นหลักที่ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็เลยไม่ไม่ได้นิยามว่าต้องเป็นเฉพาะของกินเท่านั้น
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากที่ไม่ได้ขายของกินเขาก็ต้องมีเงินใช้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประเด็นคืออย่างนี้ฮะของกินที่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายแต่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นขนาดย่อม

คือคือตลาดนัดเป็นที่รวมของพ่อค้าแม่ค้าลายย่อยที่เอามารวมกันโดยเป็นจุดสวนรวมให้คนมาเดินซื้อ
อันนี้พอเขาเขาถูกจำกัดสิทธิ์ตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยที่เราประกาศของท่านผู้ว่า

เราก็จะจัดสถานที่นี้ให้ขายที่
แต่ว่าสถานนี้สถานที่นี้ต้องมีมาตรการที่ที่ที่จำเป็นทางด้านสาธารณสุขเช่นตลาดเนี่ยมันต้องจำกัดคน ว่าคนจะ เข้าได้เนี่ยกี่คนหนึ่งคน เนี่ยใช้พื้นที่สี่ อ่าค่ะ ค่ะ นี่
เข้าไปเติมเท่าไหร่ มีคนดูแลครับ ขอขอแทรกคุณหมออีกนิดเดียวขอสั้นๆคือ

ก็คือของกินนะคะไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง
ของปรุงแล้วนะคะหรือว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตร
ที่ขายของที่ไม่ใช่ของกิน

ได้ครับตอนนี้ กำลังจะถามว่าแล้วมีแผนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ไหมคะ

ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษานี่เราเป็นศูนย์มาตลอดนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่มีเคสแล้ว

ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอที่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะ